คุณผู้ชมคะขณะนี้มีประมุขของประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างน้อย สิบห้า พระองค์นะคะ
ได้ส่งพระราชสารแสดงความเสียพระทัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

สำนักข่าวอัชรักอัลอาวาสของซาอุดีอาระเบียรายงานว่า
เมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานบินอับเดลอาซิสอัลซาอุดแห่งซาอุดิอาระเบีย
และเจ้าชายโมฮาเหม็ดบินนายเยฟ บินอับดุลอาซิส อัลซาอุด
ได้ทรงมีพระราชสารมายังสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
แสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียได้รายงานว่า
และสมเด็จพระราชินีประไหมสุรีอากงตวนกูฮัชยะฮามินะ
ก็ทรงส่งพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยเช่นเดียวกัน
และนี่คือบรรยากาศปวงชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกา
และชาวต่างชาติจำนวนหลายร้อยคน
ร่วมจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตไทย
ที่ตั้งอยู่บนถนนวิสคอนซินในเขตจอร์จทาวน์
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น

และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์
มหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจของสถานเอกอัครราชทูตไทย

ยังมีการเผยแพร่ภาพของนายโจเซฟ มิลาโน
กงศูนย์กิติมศักดิ์ของไทยที่นครบอสตัน
กับนายเจฟบุช อดีตผู้ว่าการรัฐฟลอริดา
และเป็นน้องชายของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช
กำลังคุกเข่าน้อมถวายบังคม
และแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต

ที่บริเวณจตุรัสภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนที่ประเทศฮังการีมีคนไทยจำนวนนับร้อยคน

และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมิน

ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เซนต์สตีเฟนบาซิลิกา

อาศัยอยู่ที่นครเพิร์ธของออสเตรเลีย

ในสมุดลงนามที่ทางสถานกงสุล

และอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต

มหาภูมิพลอดุลยเดช

มหาภูมิพลอดุลยเดชและลงนามน้อมรำลึกในพระมหากรุณา

ลงนามในสมุดถวายอาลัย

และครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเบลเยี่ยม

มาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก

กับการสูญเสียครั้งใหญ่ นอกจากนี้บริเวณด้านหน้าอาคารสถาน
ทูต มีการจัดเต็นท์แสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจ
และทางทีวีมีการถ่ายทอดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ
จากเมืองไทยให้ประชาชนได้รับชม ส่วนบรรยากาศที่วัดไทยธรรมาราม

มีประชาชนชาวไทย ลาว เวียดนาม จีน กัมพูชา เบลเยียม และลักเซมเบิร์ก
ร่วมสวดมนต์บำเพ็ญถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมร่วมลงนามในสมุดถวายความอาลัยด้วย
เป็นภาพบรรยากาศที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์
ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมลงนามถวายความอาลัย

ในวันแรกที่เปิดให้ลงนามถวายความอาลัย
มีจำนวนผู้ลงนามทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
ส่วนวันที่สองมีผู้ร่วมลงนามราว ห้าร้อย คน
โดยเมื่อคืนวันนี้ประสบกรณิกรชาวไทยและชาวสิงคโปร์
เดินทางไปรวมตัวกันที่วัดอนันตเมตยาราม
ย่านบูกิจเมระของสิงคโปร์
เพื่อร่วมสวดมนต์แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์

ท่ามกลางความโศกสลดของชาวไทย
ส่วนที่กัมพูชาสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ
เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยมีประชาชนและชาวกัมพูชาจำนวนมาก

ซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตไทย
ได้เปิดการลงนามถวายความอาลัยทุกวัน

ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

ยังคงเดินทางไปลงนามถวายความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปกันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย

ด้วยการจัดสมุดให้เข้าไปลงนามได้ทุกวัน

ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
นอกจากนี้คนไทยในไต้หวันบางรายยังนำขน
มาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมลงนามได้ทาน เพื่อเป็นการทำความดี น้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เช่นเดียวกับบรรดานักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวไทยกว่าร้อยคน
ที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยซุนยัตเซน
เมืองกวางโจมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน
ร่วมกันน้อมถวายความอาลัย

พร้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น

และแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
ประจำกรุงกวาลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย

จะเป็นเจ้าภาพในพิธีเจริญพระพุทธมนต์

เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตครบเจ็ดวัน

เมืองเปอร์ตาลิงจายา รัฐสลังงอ
ในวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกา

จะนำถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป
จึงขอเรียนเชิญชาวไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์
รัฐสลังงอและรัฐใกล้เคียง

รองผู้บัญชาการกองกำลังแห่งสหภาพชนชาติกะเหรี่ยง
ศูนย์บัญชาการกองกำลังสหภาพชนชาติกะเหรี่ยง
ได้ออกแถลงการลงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า
ถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยระบุว่ามีความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

พร้อมยกย่องพระองค์ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์
ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ
พระองค์ทรงงานอย่างหนักตลอดพระชนชีพ
เพื่อความผาสุขของประเทศและประสบกนิกร
ทรงมีพระเมตตาเผื่อแผ่ไปยังกลุ่มชาติภัณฑ์ต่าง

โดยไม่ทรงเลือกปฏิบัติทั้งต่อสถานะ เชื้อชาติ และศาสนา
โดยเฉพาะพระเมตตาต่อชาวกะเหรี่ยง คยา และชาวมอญ
ที่ลี้ภัยเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
รวมถึงพระเมตตาต่อแรงงานหลายล้านคนจากพม่า
ที่ได้เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน